คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาแต่งตัวคือแบบมิดชิดมาก
เหมือนตั้งใจจะมาก่อเหตุหมวกกันน็อกเต็มใบใส่หน้ากากอนามัยมาประกบ
รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายกระชากสร้อยครั้งแรกไม่ได้นะคะ
ร้อยไม่ขาดวนกลับมาอีกรอบผู้เสียหายตะโกนร้องขอความช่วยเหลือค่ะ

ข้างเท่านั้นแหละโอ้โหมันคว้ามาที่แบบที่คอเลยกระชากสร้อยเลยแต่สร้อยไม่ขาดนะคะพยายามจะมากระชากซ้ำแต่ไม่สำเร็จก็เลยไม่ได้ทรัพย์สินอะไรของเธอไปเธอก็เลยยังไม่ได้ไปแจ้งความเอาผิดคนร้ายแต่ก็ยังรู้สึกเจ็บๆที่ลำคออยู่อาจจะโดนเล็บคนร้ายอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็มันน่ากลัวนะคะ ก็อยาครับ กจะให้จับคนร้ายให้ได้จริงๆแล้วไปแจ้งความไว้ก็ดีลงบันทึกประจำวันไว้อะไรแบบนี้นะคะ

ทีแรกมันย้อนกลับมา ย้อนกลับมากะจะเอาอีก

ทีนี้ค่ะลูกชายของผู้เสียหายค่ะ

ก็พยายามขี่รถจักรยานยนต์ไปตระเวนดู

ให้คนช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ

อำเภอวังน้อยและอำเภออุทัย

ก่อเหตุลักษณะแบบนี้ค่ะ

ก็ไปเกาะเหตุกระชากสร้อยเป็นสร้อยท

แล้วรายนี้ก่อเหตุสำเร็จด้วยนะ

ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ

จะไปแจ้งความเอาไว้ก่อนเบื้องต้นนะคะ